ไปดูภาพซิว่าใครอยู่บนแพร่บ้างครับ

แล้วนี่ลักษณะเป็นแพร่สองชั้นค่ะ

แล้วบนโต๊ะมีเครื่องดื่มเขาเขาฉันอะไรกัน

เครื่องดื่มแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำเปล่าหรืออะไรนะ

แล้วบางจังหวะเนี่ยบนแพร่ชั้นสองเนี่ยมีพระสงฆ์ขึ้นไปยืนตรงนั้นด้วยนะคะ

หรือว่ารับกิจนิมนต์มาที่แพร่

แม้เพลงเขาว่าโกโกวาที่หนูอยากได้มาเลย

ที่เราเห็นทั้งสองคลิปเนี่ยเขามาล่องแพรจริงๆวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนประมาณสิบโมง คำถามคือเขา อืม

ไม่มีโยมอุปถาคจองให้

บนแพร่คือเขาร่องแพร่ตอนสิบโมงใช่ไหม
บนแพร่ คำถามคือแล้วแล้วเสิร์ฟอะไรบ้างแล้วบนเห็นบนโต๊ะไม่มีอะไรบ้าง

เจ้าของแพร่ยืนยันว่าก็ถวายอาหารปกติ
แล้วเครื่องดื่มคือน้ำเปล่าไม่ได้มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล

เพลงเขาบอกว่าอ๋อมันเป็นเพลงจากลำอื่น
ที่ดังมาตอนตอนเรือสวนกันพอดี

นั่งกันเฉยแล้วก็เป็นช่วงเวลาสั้นนะฮะ
เขาบอกว่าไม่ได้เกิดบ่อยหนึ่งปีมีครั้งเดียว
ยังไงอันนี้เป็นเจ้าของแพร่อธิบาย
เอาเป็นว่ามีโยมนิมนต์มาถวายพัฒนาหารเพลบนแพร่

เราไปถามสำนักพุทธที่อุบลกันหน่อยในพื้นที่
บอกว่าตอนนี้เห็นคลิปแล้วแต่ยังไม่ทราบว่าพระที่อยู่บนแพร่เนี่ย
มาจากวัดไหนมาจากพื้นที่ในอุบลเองหรือว่านอกพื้นที่

เดี๋ยวต้องขอสอบสวนก่อนเพราะมันเป็นคลิปสั้นและต้องดูว่าตอนนี้
มันสามารถที่จะเอาผิดทางวินัยพระทั้งหมดที่มาได้มากน้อยเพียงใด
ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้นะครับ
เราก็ให้ความชัดเจนทั้งสองฝั่งแล้วกัน
ถ้าพระสงฆ์ที่อยู่บนแพร่หรือว่าเจ้าของแพร่
หรือว่าโยมที่นิมนต์ไปอยากจะอธิบายเพิ่มเติมก็

ถ้าอยู่บริเวณชั้นล่างแล้วก็อาการสำรวม

ไปสูบบุหรี่ด้วยนะ นั่นน่ะสิฮะแล้ว